คราวนี้นี่โอ้โหเป็นการจับแก๊งค้ายา

เพราะอะไรเบิ้ลเครื่องพ่นควันแล้วยิงสนั่นถนนเลย

อยค่ะ

มีรถผ่านไปผ่านมาเยอะเลยเห็นไหม๕คนที่อยู่ข้างทางก็อยู่กันเต็มเลย

เยอะเลยเห็นไหมฮะคนที่อยู่ข้างทางก็อยู่กันเต็มเลย
พี่วินมอเตอร์ไซค์หันไปมองอย่างตกออกตกใจนะฮะ
คนตกออกตกใจแล้วก็หมาวิ่งหนีกระเจิงเลยเหมือนกันนะคะ
ส่วนรถกระบะคันนั้นโอ้โหไม่สิ้นฤทธิ์สักทีนะ
พ่นควันดำขี่ข้ามเกาะกลางขับข้ามเกาะกลางแบบนี้นะฮะ
โอ้โหนี่ค่ะพลเมืองดีเขาถ่ายไว้แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กไง
บอกว่าออกมาหาของกินในตลาดแล้วบังเอิญเจอเหตุการณ์พอดี
นี่ถ่ายไปก็เสี่ยงนะเพราะว่าถ่ายไปหลบกระสุนไป
นี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเขาตาม
เพื่อที่จะจับขบวนการค้ายาเสพติดจากอุบล
จะเอายาบ้ามาส่งที่พื้นที่อำเภอมหาชนะชัย
ใช่นะฮะแล้วก็พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
หลายคนถามต่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เขาจับยาบ้ากันใช่ไหมแล้วจับได้ไหม
โอ้โหคนร้ายเหิมเกลิมขนาดนี้
ขับรถหนีตำรวจตำรวจยิงเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหยุดนะฮะ
ภาคต่อมันเป็นยังไงคุณ
ภาคต่อเนี่ยนะคือเจ้าหน้าที่เขาผสานกัน
คือมีการผนึกกำลังกันกับตำรวจเมืองศรีสะเกด
สกัดจับคุณคิดดูสิเขาเอารถจอดปิดตรงสี่แยก
แล้วกระบะคนร้ายมาจอดติดไฟแดง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ปิดล้อมคนร้ายยังไม่ยอมลงจากรถเลยนะ
ขับพุ่งชนเจ้าหน้าที่ขับข้ามเกาะกลาง
วิ่งย้อนสอนอีกแล้วรถประชาชนก็เสียหาย
เสียงปืนที่ดังปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการในการขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถคันนี้คุณ

ขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะฮะเพื่อจะไปสกัดจับให้ได้
แล้วเนี่ยพอเห็นว่าตอนคนร้ายขี่ไปนะคุณคิดดูสิ
ล้อหลังซ้ายแตกหนีเข้าไปในชุมชนเจ้าหน้าที่ตามตามตาม

รถไปเลี้ยวเข้าจอดที่หอพัก
ปรากฏว่าคนลงจากรถวิ่งหนีเข้าไปลัดเลาะไปตามบ้านของชาวบ้าน

จังหวะที่เจ้าหน้าที่ไล่ตามหน่อยค่ะนี่
โอ้โหนี่ยังกับหนังภาคต่อนะคุณ
เมื่อกี้ยิงกันในเมืองอันนี้ก็ยิงกันในเขตชุมชนเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องเนี่ย
กระจายกำลังแล้วก็ปิดล้อมอยู่หน้าบ้านหลังนี้
ท้ายที่สุดเนี่ยจับกุมได้นะ

คนขับรถคือนายธีรวัตรล่าธรรมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อีกคนนึงคือนายเอกชนดาวเรืองอายุสามสิบห้าปี
เจอของกลางค่ะเป็นปืนสองกระบอก

กระสุนอีกเป็นร้อยนัดเลยนะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวทั้งสองคนไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย

แล้วก็มีอาวุธมีกระสุนอีกเป็นร้อยนัดเลย

ตอนแรกเจ้าหน้าที่โทรโข่งแล้วบอกว่ามอบตัว

สุดท้ายถูกตามจับกลุ่มได้นะฮะ
ไม่ใช่หนังนะนี่คือเรื่องจริงนะฮะ
ปราบปรามยาเสพติดนะครับ อีกเรื่อง